ท่านผู้ชมครับเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้นะครับ
พาย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
วันนั้นมีเหตุผู้หญิงที่เป็นสาวชาวจีนคนหนึ่ง
พลัดตกหน้าผาที่อุบลราชธานี

จากการสอบสวนเนี่ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุนะฮะ
สามีเธอพยายามฆ่าเธอเพื่อฮุบสมบัตินะฮะ

ช่วยเหลือนางหวังหนาน หญิงชาวจีนอายุ สามสิบสอง ปี หลังตกหน้าผาอเล็กซานเดอร์มหาราชที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี

แต่เคราะห์ดีที่ร่างของเธอตกลงไปผ่านกิ่งไม้น้อยใหญ่
ก่อนที่จะมากระแทกกับต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง

เหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางหวังหนานได้รับบาดเจ็บสาหัส

แขนซ้ายหักหายปลาร้าซ้ายหัก

ตาขวาช้ำมีบาดแผลตามใบหน้า
ที่สำคัญเธอกำลังตั้งครรภ์สามเดือน
และเด็กก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

นี่คือคำพูดแรกของนางหวังหนาน
หลังถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ได้พูดคุยกับผู้บาดเจ็บผ่านทางโทรศัพท์

แม้ตอนแรกยังอ้ำอึ้งไม่ยอมพูดความจริง

นางหวังหนานจึงยอมเปิดปากเล่าว่า
แท้จริงแล้วนายยูเสี่ยวตงอายุสามสิบสามปีสามี
พยายามจะฆ่าเธอด้วยการผลักตกหน้าผาหวังฮุบสมบัติ
ต่อมาตำรวจสพโขงเจียมเข้าสอบปากคำนางหวังหนาน
และนายยูเสียตงจนทราบความจริงว่า
ตอนเกิดเหตุระหว่างที่ยืนบริเวณหน้าผา
นายยูค่อยหอมแก้มภรรยาจนเธอหลับตาเคิ้ม
ก่อนจะมีเสียงพูดดังขึ้นว่าลงนรกไปซะ
สิ้นเสียงนายอยู่ร่างของเธอก็ลอยและลิ้วลงหน้าผา
ขณะที่นายยูผู้เป็นสามีอ้างว่า
ขณะเกิดเหตุตนเองไปเข้าห้องน้ำ

พอได้ยินเสียงรถพยาบาลจึงตามมาดู
และเพิ่งรู้ว่าภรรยาตกลงไปด้านล่าง
นางหวังบอกว่าตลอดเวลานายยูสามีแกล้งรักและทำดีกับเธอ
ด้วยการทำตัวเป็นสุภาพบรุษจอมปลอม
แต่พอแต่งงานไปไม่นานความจริงก็เริ่มปรากฏ
เพราะสามีกลับสร้างหนี้สินมากมาย
เป็นคนติดการพนันถึงสองล้านหยวน
หรือคิดเป็นเงินไทยกว่า สิบ ล้านบาท
ซึ่งภรรยารับปากว่าจะช่วยลดหนี้ให้ครึ่งหนึ่ง
แม้เพื่อนเคยเตือนให้ระวังตัว
แต่ด้วยความรักจึงไว้ใจเรื่อยมา
ก็จะชวนมาเที่ยวที่ประเทศไทย
คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาจำคุกผู้ก่อเหตุตลอดชีวิต

ต่อมาสารอุทธรณ์กลับคำพิพากษา
โดยลงโทษจำคุกเป็นเวลาสิบปี
เนื่องจากหลักฐานไม่มีน้ำหนักเพียงพอ
ที่จะเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมโดยเจตนา